มาดูเรื่องของแก๊งงานบวชกันหน่อยค่ะ
คือวันนี้ก็ขึ้นพาดหัวหน้าหนึ่งเนี่ยนะคะ
แก๊งอันทภาณเครียดนอนคุกคืนแรกล่าอีกสาม
คือทางด้านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษธนบุรีเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าผู้ต้องหาที่บุกเข้าไปในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์เนี่ย
พอไปนอนคุกคืนแรกก็มีอาการเครียดค่ะ
ส่วนทางด้านผู้คุมก็มีการแยกขัง
เพื่อป้องกันการทะเลาะวิวาสที่จะเกิดขึ้นในเรือนจำนั่นเองนะคะ
ทีนี้พาไปดูบรรยากาศเมื่อวานก่อนค่ะคุณผู้ชม
นายสมภพรุจนเวศผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษธนบุรี
ก็ได้เปิดเผยนะคะบอกว่าหลังจากที่ทางเรือนจำ
ได้รับผู้ต้องหาในคดีบุกโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์มาทั้ง ยี่สิบ คนเนี่ย
เจ้าหน้าที่พอรับตัวผู้ต้องหามาแล้วก็จะต้องมีการทำประวัติทั้ง ยี่สิบ คนก่อน
คือซักประวัติซักถามตรวจสอบทำตามขั้นตอนตามระเบียบของเรือนจำ
รวมถึงจะต้องตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
ทีนี้หลังจากที่ตรวจแล้วเนี่ยนะคะก็ส่งทั้งหมดเนี่ยไปยังแดนหก
ก็ให้โกนผมให้เปลี่ยนชุดของเรือนจำแล้วก็จัดให้ทุกคนอยู่ในแดนเดียวกัน

ทีนี้ก็มีคำถามว่าการนอนเรือนจำคืนแรกผู้ต้องหาเป็นยังไงบ้าง
ผู้คุมก็เปิดเผยนะคะว่าเมื่อคืนนี้ทุกอย่างอยู่ในความสงบเรียบร้อย
แม้ว่าบางคนจะมีอาการเครียดแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าในกลุ่มเองก็มีการพูดคุยมีการปรับทุกข์กันทั้งคืนค่ะ
ส่วนช่วงเช้าวันนี้ก็จะมีการเรียกผู้ต้องขังทุกคนเนี่ย
มาสัมภาษณ์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเก็บข้อมูล
แล้วพอสัมภาษณ์แล้วก็จะมีการจำแนกแล้วก็ไปฝากขังตามแดนเป็นรายบุคคล
เพราะว่าเกรงว่าถ้าเกิดอยู่รวมกันเนี่ยมันอาจจะเกิดความวุ่นวายได้
รวมถึงอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันกับผู้ต้องขังรายอื่นด้วย
ทีนี้เราก็ไปสอบถามข้อมูลจากทางท่านเจ้าอาวาสวัดสิงห์นะคะ
พระครูนวการวิมลก็ให้ข้อมูลไว้ค่ะ
บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะได้เข้าไปแจ้งทางเจ้าภาพแล้วหลายครั้งเลย
เรื่องของการใช้เสียงเพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ย
จะมีจัดสอบแกดแพทแต่ว่าเสียงมันไม่ได้ลดลงเลย
ท่านเจ้าอาวาสต้องไปตักเตือนด้วยตัวเอง
แล้วก็ยืนยันว่าทางโรงเรียนไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้
เดี๋ยวเราให้ท่านเจ้าอาวาสได้พูดให้ฟังหน่อยนะคะ
ไม่เลิกห้ามเข้าโบสถ์ฉันนะ ไม่ให้เข้าโบสถ์นะ ถ้าเธอยังฝืนเข้าไปอีก ฉันก็ไม่ลงไปบวชให้
เพราะว่าห้ามแล้วอะไรแล้วบอกกันตั้งแต่เช้าแล้ว
จนป่านนี้แล้วยังไม่เลิกอีกก็ไม่บวชให้

เรื่องการห้ามเนี่ยฉันห้ามเองฉันห้าม

ทีนี้ค่ะเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะก็บอกด้วยพูดถึงเรื่องของกรณีพระใหม่
ก็บอกว่าตอนนี้ท่านเจ้าอาวาสยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับพระใหม่
ก็คือสั่งให้พระพี่เลี้ยงคอยช่วยดูแล
เพราะว่าพระใหม่เองก็มีความเครียด
ตั้งแต่บวชยังไม่ได้ออกบินทบาทเลย
เนื่องจากจิตใจคือวิตกกังวล
ซึ่งก็มีการให้ปฏิบัติธรรมต่างเบื้องต้นไปก่อนจิตใจจะได้สงบ
รวมถึงท่านเจ้าอาวาสบอกนะคะยังไม่ได้ให้พระใหม่เนี่ยออกไปจำวัดไหน
ส่วนมันมีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ชมว่าพระใหม่รูปนี้จะขอย้ายไปจำวัดที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เรื่องนี้ท่านเจ้าอาวาสบอกว่ายังไม่ได้รับรายละเอียด
แต่ถ้าเกิดว่าพระใหม่จะขอย้ายวัดจริง
อันนี้ก็ต้องแจ้งให้กับท่านเจ้าอาวาสทราบก่อน
หลังจากนี้ท่านเจ้าอาวาสบอกด้วยบอกว่า
ถ้าเกิดประชาชนจะมีการใช้เครื่องขยายเสียงในงานพิธีทางศาสนา
จะต้องได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าอาวาสเพียงคนเดียวเท่านั้น
ส่วนทางด้านกรณีครอบครัวของทางพระบวชใหม่เนี่ยนะคะ
ก็บอกด้วยบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าจะไปขอย้ายไปจำวัดหรือเปล่า
แล้วก็ทางด้านดรบุญยพงศ์โพธิวัฒนัทผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสิงห์เนี่ยนะคะ
ก็ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนสนบางขุนเทียน
เพื่อให้ปากคำเรื่องที่กลุ่มผู้ต้องหาทำอุปกรณ์ทางราชการเสียหาย
แล้วก็ต้องการให้ผู้ต้องหาชดใช้ค่าเสียหายต่าง
เพราะว่าอุปกรณ์การเรียนการสอนมันต้องใช้สอนในเทอมหน้า
ภาคเรียนหน้าพังเสียหายหมดเลยค่ะ
มูลค่าความเสียหายเนี่ยก็หลายหมื่นบาทเนี่ยนะคะ
ส่วนจะฟ้องร้องหรือไม่อันนี้ก็เป็นพนักงานเป็นอำนาจ
ของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นสังกัด
จะเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ